ซึ่งอุบัติเหตุรถตู้โดยสารชนกับรถกระบะที่เกิดขึ้น
ก็ได้สร้างความกังวลใจให้แก่ผู้ใช้บริการเป็นอย่างมากนะครับ
แล้วก็มีคำถามถึงมาตรการในการดูแลรักษาความปลอดภัย
กระทรวงคมนาคมยืนยันนะครับว่าจะเร่งแก้ไขปัญหา
เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำรอย
ติดตามเรื่องนี้จากคุณลินดาอุตมะครับ
ถึงขนาดนี้ครับเขาก็ทำเวลาเหมือนกันนะครับก็ถามว่าเร็วไหมเร็วครับบางที่ก็เร็วเหมือนกันนะครับ เห็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อวานก็กังวลใจนิดนึงเหมือนกันค่ะ บางคันก็ขับ โอเคอะค่ะก็คือไม่ไม่เร็วมากไม่รีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่บางคันก็ที่คิวรถอื่นนะคะ ก็เร็วเร็วจนเราต้องขอลงอะค่ะ
หนึ่งในผู้ใช้บริการรถตู้สาธารณะ
กังวลใจกับการนั่งรถกลับเข้ากรุงเทพมหานครในครั้งนี้
หลังเกิดอุบัติเหตุรถตู้โดยสารเส้นทางกรุงเทพจันทบุรี
ประสานงานกับรถกระบะที่บรรทุกผู้โดยสารมาเต็มคัน
และเกิดเพลิงลุกไหม้บริเวณอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากถึง ยี่สิบห้า คน
สภาพถนนจุดเกิดเหตุถนนสายสามสี่
ยังคงเหลือร่องรอยคาบเพลิงไหม้
ถนนสายนี้มีสี่ช่องจราจรยาวต่อเนื่อง
เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คนขับรถตู้โดยสารวิ่งมาด้วยความเร็ว
ประกอบกับสภาพพื้นผิวถนนที่ขลุขระ
เมื่อเสียหลักตกหลุมหรือหลับในจึงไม่สามารถควบคุมรถได้
ควบคุมความเร็วของรถตู้โดยสารสาธารณะ
เป็นสิ่งที่กระทรวงคมนาคมมองว่าควรรีบดำเนินการแก้ไขอย่างต่อเนื่อง
โดยหลังจากนี้จะให้กรมการขนส่งทางบก
เพื่อควบคุมพฤติกรรมการขับขี่ของผู้ขับ
ซึ่งอาจช่วยลดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้

ระหว่าง กรุงเทพกับต่างจังหวัดทุกคันนะครับ

ซึ่งล่นเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ
คือเดิมเนี่ยถ้าเป็นรอบภาษีถึงจะให้ติดตั้งนะครับ
สำหรับสาเหตุที่ทำให้เกิดโศกนาฏกรรมฆ่าชีวิตผู้โดยสารจำนวนมาก

เมื่อเกิดประกายไฟจากการพุ่งชน
จึงทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็ว

โดยศูนย์วิจัยอุบัติเหตุแห่งประเทศไทย
ที่จะลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณจุดเกิดเหตุ
ในช่วงเช้าวันที่สี่มกราคม
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน